คุณผู้ชมคะคนเราเนี่ยเจอหน้ากันรู้หน้ายังไม่รู้ใจ
แล้วนับภาษาอะไรกับโลกออนไลน์
เพราะว่ามันมีการหลอกลวงแบบนี้ค่ะ

แล้วก็ไปหลอกเด็กผู้ชายให้ถ่ายคลิปช่วยตัวเองมา
เอาคลิปนี้ไปปล่อยในกลุ่มชายรักชาย

แก๊งพวกนี้ที่อารวาสหนักเนี่ย
ล่าสุดตำรวจจับหนึ่งในแก๊งนี้ได้แล้วนะคะ

เบื้องต้นนี้หกสิบรายเกือบหกสิบรายนะคะ
พฤติการของเขาคือจะใช้โปรไฟล์เนี่ย
เป็นผู้หญิงเลยหน้าตาดีด้วย
แล้วก็เอาโปรไฟล์นี้ไปคุยกับเหยื่อ
เหยื่อถ่ายคลิปช่วยตัวเองไปให้

หลังจากนั้นพอได้คลิปมาก็เอาไปโพสต์ในกลุ่มโซเชียลชายรักชาย

ผู้เสียหายมีทั้งเด็กทั้งวัยรุ่น
อายุตั้งแต่สิบสองไปจนถึงสิบแปดปี
มีเด็กคนนึงค่ะอายุสิบห้าปีเด็กผู้ชาย

บอกว่าผมเนี่ยนะ ตกเป็นเหยื่อของแก๊งนี้
มาสองปีกว่าแล้วผมโดนหลอกให้ถ่ายคลิปส่งไปให้
เพื่อนผมเนี่ยอีกเกือบยี่สิบคนก็โดนแบบผมเลย
แต่ผมว่าน่าจะมีคนอื่นที่เขาไม่กล้าเปิดเผยตัวอีก

ขอใช้นามสมมุติคุณผู้ชมเราขอเรียกว่าในบี

คนนี้เกือบแล้วจะตกเป็นเหยื่อนะคะ

พอผมรู้ว่าตำรวจสามารถจับหนึ่งในแก๊งนี้ได้เมื่อวานเนี่ยนะ
มีคนตกเป็นเหยื่อเบื้องต้นเกือบหกสิบราย
ตอนนั้นผมดีใจมากเลยที่รู้ข่าวนี้
ขอบคุณทั้งตำรวจขอบคุณทั้งพี่นักข่าวที่ช่วยกัน
แต่ก็ยอมรับนะว่าที่จังหวัดลำปางเนี่ย
มันจะมีแก๊งแบบนี้ไม่ใช่แค่กลุ่มเดียวนะคะคุณผู้ชม
มี สองถึงสาม กลุ่มเลยล่ะค่ะ
ใช่ครับ มันเป็นลักษณะแบบเดียวกันเลย ใช่

แบบว่ามีคลิปคนนี้หลุดคนนั้นหลุด
ไงไปนะครับ อ่าของเพื่อนผมก็โดนลักษณะแบบ มาหลอกแบบว่า

แล้วก็เขาบอกเขาจะ ลบภาพลบอะไรให้ไง

ก็เหมือนกับเป็นผู้หญิงทักแชทมามาคุยกับผู้ชายที่เป็นเหยื่อ
แล้วก็จะให้ส่งรูปภาพลับส่งอวัยวะเพศ
หรือว่าส่งคลิปช่วยตัวเองไปให้ดูบ้าง
หลังจากนั้นก็จะใช้คลิปนี้แหละขู่ว่าจะเอาเงิน
ให้ส่งตังมาให้โอนตังมาถ้าเกิดว่าไม่โอนตังค์ให้
เดี๋ยวคลิปนี้จะเอาไปปล่อยจะไปปล่อยในโลกโซเชียลนะแบบนี้
แล้วแก๊งนี้เนี่ยนะคะเขาเขามีผู้หญิงที่ให้ไปมีอะไรกับเหยื่อด้วยนะ
ตอนนี้นี่หลายคนที่ตกเป็นเหยื่อเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่รู้ตัว
ว่าตกเป็นเหยื่อของแก๊งนี้แจ้งตำรวจเพิ่มเติมได้นะคะ